เพื่อไปค้นหาเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือชามกะลา
รสชาติเข้มข้นเจ้าดังขายดีจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผ่า
ที่ขายดีกว่า สามพัน ลูกต่อวัน